เจ้าหน้าที่สหรัฐเร่งตรวจสอบหาความเชื่อมโยงของเหตุวางระเบิด แล้วก็ไล่แทงคนที่เกิดในเวลาไล่เลี่ยกันนะครับว่าเชื่อมโยงกันหรือไม่
ล่าสุดตำรวจนิวยอร์กสามารถที่จะจับกลุ่มตัวผู้ต้องสงสัยที่เกี่ยวข้องกับเหตุระเบิดในเขตเชลซี เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาได้แล้วนะครับ
เพื่อตอบสนองต่อคำเรียกร้องของกลุ่มติดอาวุธ
ผู้สนับสนุนให้โจมตีพลเมือง
ขณะที่หน่วยสืบสวนสอบสวนกลางของสหรัฐ
จำเป็นต้องสอบสวนต่อไปถึงแรงจูงใจในการก่อเหตุ
แต่เผยว่ามีความเป็นไปได้ที่เหตุโจมตีเกิดขึ้นเป็นการก่อการร้าย
เหตุไล่แทงคนที่ห้างสรรพสินค้า
เกิดขึ้นไม่นานหลังจากเหตุระเบิดในเขตเชลซี

เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของบริษัทเอกชน

หลังก่อเหตุไล่แทงคนในห้างบาดเจ็บ เก้า คน

ซึ่งอยู่นอกเวลาการปฏิบัติหน้าที่

ดังกล่าวเป็นชาวมุสลิมเชื้อสายโซมาเลีย
เผชิญหน้ากับตำรวจมาแล้ว สาม ครั้ง
แต่เป็นเหตุฝ่าฝืนกฎจราจรที่ไม่รุนแรง
ซึ่งไม่เคยนำไปสู่การจับกลุ่ม

เขตเชลซีในนครนิวยอร์กเมื่อคืนวันเสาร์นะครับ
ซึ่งส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บ ยี่สิบเก้า คน

คือนายอามัดคานราฮามีวัย ยี่สิบแปด ปี
ที่เกิดในอาฟกานิสถาน
และได้เปลี่ยนสัญชาติเป็นอเมริกันได้แล้ว

ขณะนี้นายอามัดถูกตำรวจควบคุมตัวไว้ได้แล้วนะครับ
ทั้งนี้เมืองลินเดนอยู่ใกล้กับเมืองอลิซาเบ็ด

เมืองอลิซาเบ็ดเป็นข้อมูลที่อยู่ล่าสุด

เมื่อช่วงเช้ามืดวันนี้ตามเวลาท้องถิ่น

กู้ระเบิดทำลายวัตถุระเบิด ห้า ลูก

กับสถานีรถไฟเมืองอลิซาเบ็ด

ในเมืองอลิซาเบ็ดรัฐนิวเจอร์ซีย์

ขณะเดียวกันทางการกำลังสืบสวนนะครับ

ห้างสรรพสินค้าของรัฐมิเนโซต้า
จะมีความเชื่อมโยงกันครับ